ไปดูคู่รักคู่หวานของวงการบันเทิงนะคะ
สำหรับสงกรานเตชนรงค์กับสาวแมทพิรณี
บอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยในสื่อโซเชียลมีเดีย
เขาไม่ค่อยโพสต์รูปคู่เท่าไหร่คือนับรูปได้เลยคุณผู้ชม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีให้เห็นเลยนะคะ
เพราะหนุ่มสงกรานเขาก็ชอบซุ่มลงรูปคู่น่ารักกับสาวแมท
เห็นแบบนี้ก็ดูว่าความรักของคู่นี้เนี่ยมีพัฒนาการที่สดใสขึ้นเรื่อย
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเจอกับกระแสแอนตี้ชนิดหยุดโลกก็ตามนะคะ

ลุ้นนะเผื่อมีโอกาสได้เห็นภาพคู่น่ารัก
โพสต์ในไอจีทั่วไปกับเขาบ้าง
ก็ต้องยอมรับนะไม่ว่าจะเป็นไอจีของสงกราน

ก็มีกระแสตีกลับที่ค่อนข้างรุนแรง

แสกลับมาก็แหมรับยากเหลือเกินบางทีนะคะ

ไปด้วยกันไปเดินห้างคือใช้ชีวิตเหมือนปกติเลยเท่านั้นเอง